เมื่อลูกวานหลังค่อมเนี่ยพยายามช่วยแม่ของมัน

ไปดูกันว่าลูกวานตัวนี้ทำยังไงครับ
นี่คือเหตุการณ์ขณะที่ลูกวานหลังค่อมตัวหนึ่ง
นะครับกำลังช่วยดันแม่ของมันที่กำลังเกย ตื้น

อยู่บริเวณชายฝั่งน้ำตื้นของออสเตรเลีย

รัฐควีนสแลนด์ทางตะวันออกของเมืองบริสเบน

สื่อท้องถิ่นออสเตรเลียรายงานว่า
ลูกวานพยายามจะดันตัวแม่วาน

ใช้เวลานานถึง สี่สิบ นาทีนะครับ

แล้วก็พากันว่ายน้ำออกไปจากบริเวณ

พบเห็นได้บ่อยตามแนวชายฝั่งทางตะวันออก

ในช่วงเดือนเมษายนและเดือนพฤศจิกายน
ของทุกปี โดยพวกมันจะมาออก
ลูกแล้วก็อบพยพไปยังน่านน้ำในมหา
สมุทรแอตแลนติกนั่นเองนะครับ